เดี๋ยวเรากลับไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
จากแผนที่แล้วจุดนี้อยู่ติดทะเลอ่าวไทยเหมือนกัน
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากในพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
สถานที่อบพยพชั่วคราวของชาวบ้านนะครับ
นี่ก็คือสภาพปัจจุบันนะครับตอนนี้มีลมค่อนข้างแรงนะครับ
แล้วก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
ไม่หนักเท่ากับเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเต็นต์พักของเจ้าหน้าที่
โดยที่นี่นะครับจะมีสองอาคารในการที่จะให้ชาวบ้านนั้นเข้ามาอยู่อาศัยนะครับ
โดยอาคารที่ผมอยู่ยืนอยู่ตรงขณะนี้นะครับ
ก็คือเป็นอาคารหลักในการที่อบพยพชาวบ้านมาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
โดยชาวบ้านนั้นมาทั้งหมดสามหมู่บ้านคือ
ที่หมู่ที่สามหมู่ที่ห้าแล้วก็หมู่ที่เจ็ดนะครับ
ประมาณเกือบสามร้อยคน
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นคนแก่แล้วก็คนชรานะครับ
ขณะที่ในบริเวณพื้นที่สาราวัดในขณะนี้นะครับ
ก็มีการ ที่กำลังแจกอาหารให้กับชาวบ้านที่อพยพมายังศูนย์ดังกล่าวนะครับ
ก็เป็นข้าวกล่องจากทางหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
ที่เอามาแจกให้กับชาวบ้านนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็ต่อแถวมารับกันนะครับ
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีทั้งผู้ชายมีทั้งคนแก่นะครับ

ก็คือเป็นที่หลับนอนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในพื้นที่ที่อพยพมา
ยังจุดพักพิงบริเวณนี้นะครับ
และนี่ครับก็คือครอบที่ อพยพมาอยู่ในพื้นที่ดัง
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณยายนะครับว่าท่านเดินมาเดินทางมาจากที่ไหนกัน
อันนี้เดินทางมาจากจุดไหนกันบ้างครับ
อ่าครับต้องไปทำจุดไหนบ้างครับ ฮะ

ตอนตอนนั้นสภาพบ้านเป็นยังไงบ้างครับ เป็นลมเป็นน้ำ กลัวกลัว อืมรู้สึกกลัว
เคยเจอแบบนี้มาก่อนไหมครับ นะครับ ไม่เคย

แต่ก็เอาชีวิตก่อนเนาะ
แก่ที่สุดคุณยายมาจากที่ไหนครับ

เมียเขาไว้นี่มานี่พอเลย ครับ ลูก

อืม พรุ่งนี้ได้ร่มพับคอยกลับบ้าน

นี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
หมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดของตำบลดอนศักดิ์นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
โทษนะครับอันนี้เดินทางมาจากอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ

ตอนนั้นสภาพบ้านเป็นยังไงบ้าง
น้ำท่วมมีมีไทยไอ้อะไรนะคลื่นคลื่นใหญ่

ลมแรง ลมแรงไหมครับ?
แรงฝ่ายท่าด้วยมันต้องข้ามเรือไป

มันก็ยังไม่ถึงว่าแรงมาก
แต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาอพยพให้อพยพเด็กกับ คนแก่ๆเนี่ยให้ข้ามมาก่อน มีลูกชายอยู่ ในบ้านนี้ก็มีลูกชายเฝ้าอยู่ แล้วตอนนี้บ้านมีใครอยู่บ้านบ้าง ลูกชายเฝ้าอยู่ ไฟตอนนี้ไฟฟ้าเอง
ช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ป่ะพี่น้องลูกยายบอกว่าใช้ไม่ได้นะ ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเจอ กลัวไหมครับ เคยไม่เคยแบบพายุเก๋ก็ไม่ได้

เท่าไหร่ เพราะว่า
ที่ว่าลูกชายเกิดปีพศสามสิบสองอะนะแล้วก็
ลินดาก็เคยมีทีมขึ้นมานอนบนวัดเนี่ยเขาที่ว่าลินดาเข้าเพชร

เห็นข้อมูลข่าวสารแล้วเรากลัวมากไหม ก็ก็ไม่กลัว
เท่าไหร่เพราะว่าคอยฟังเป็นระยะระยะแต่ว่าก็แบบว่าเราอยู่ทะเลจนชิน

จากอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ขอบคุณคุณสมศักดิ์ด้วย
นะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะที่ศูนย์ทางการเนี่ยจัด
ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนอยู่ในตำบลใกล้เคียง และเป็น สาม ตำบลในอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เข้ามาที่พักพิงนะคะ ย้ำค่ะ วัดสุวรรณประดิษฐ์สำหรับประชาชนยังคงเข้าไปที่ศูนย์นี้ได้เพิ่มเติม ในวิกฤตแบบนี้เราเห็นภาพเดิมๆกลับมาอีกแล้วคือน้ำใจของคนไทยค่ะ ค่ะ